คุณผู้ชมคะเชื่อว่าวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาคุณผู้ชมที่ติดตาม
วันนี้ขอสรุปก็แล้วกันว่าบังแจ๊กคนนี้เขามีวีรกรรมอะไร
บ้างที่มันเป็นประเด็นข่าวสรุปแบบรวบยอดเลยนะ
จะได้เข้าใจแบบชัดเลยนะคะ

เข้าไปผัวพันกับคดีใหญ่ในเครือข่ายค้ายาเสพ
ติดฟอกเงินไซสนะอะค่ะ

คุณแพทย์นับประพารวมไปถึงตำรวจเจ้า
ที่ตรวจคนเข้าเมืองอัดคลิปโชว์ปืน

นิกคุณาทิพย์ยืมรถจักรยานยนต์

เคยขู่แฉคลิปน้องเนย

บังแจ๊กหลอกขายของออนไลน์บังแจ๊ก

ค่ะเนื่องจากเสียโป้มาตำหนิบังแจ๊ก

ยืนยันว่าคลิปหลุดน้องเนยไม่มีจริง
แจ๊กถูกจับที่จังหวัดนครราชศรีมา

จนกระทั่งถูกผลักดันให้ออกจากประเทศไป

ว่าอยู่ต่างประเทศแต่ก็ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน
แต่ก็ยังไม่หยุดพฤติกรรมต่าง
มันส่งผลกระทบกับคนที่อยู่ในเมืองไทย
ก็เนี่ยบังแจ๊กที่ทำกับคุณหนุ่มกัญชัย

รูปปืนขู่อะไรด้วยเนี่ยนะคะ

เกี่ยวอะไรกับคดีการเสียชีวิตของคุณตังโมนิดา

ต่อมาก็ติดต่อสสเต้
อ้างว่าเก็บผ้าผูกเอวสีขาวได้ อืม
แล้วก็ยังพยายามติดต่อทนายตั้ม
เพื่อขู่ว่ามีคนจ้องจะเล่นงาน

ที่มันก็มีวีรกรรมหลายอย่าง
ก็เลยมีการวิภาควิจารณ์กันว่า

วีรกรรมต่างที่เคยทำเอาไว้

เพราะว่าทั้งหมดทั้งมวลต้องรอกระบวนการทางกฎหมาย

หนึ่งในนั้นคือคุณบุ๋มปนัดดานะครับท่านผู้ชมครับ
เป็นพิธีกรดังนะฮะอดีตนางสาวไทย
คุณบุ๋มเนี่ยได้โพสต์ภาพที่เคยแจ้งความ
แล้วก็แคปเฟซบุ๊คที่บังแจ๊กเคยโพสต์ขู่
เอาปืนวางเรียงไว้บนเตียง
แล้วก็เขียนข้อความบอกเนี่ยถึงกรุงเทพแล้ว
อยู่ที่ไหนบ้างบอกมาดิอะไรประมาณอย่างนี้
คือคุณบุ๋มเนี่ยบอกเนี่ยพร้อมกับอีกหลายหลายคนเนี่ย
เคยโดนมาแล้ว คุณบุ๋มก็โพสต์ตอบกลับนะฮะ

บอกว่าอยู่ดีก็เห็นคนไปให้ฆ่าบังแจ๊กเหมือนเป็นฮีโร่
บุ๋มบอกเลยนะคะอย่าไปให้ฆ่าคนคนนี้
เมื่อปีหกศูนย์เขาขู่ทำร้ายบุ๋มและดาราอีกหลายคน
ใช้อาวุธมากมายวางบนเตียง
แล้วบอกว่าถึงกรุงเทพแล้วหนีได้หนีไป
คนแบบบุ๋มไม่หนีค่ะแล้วรออยู่ที่เดิมมาห้าปีแล้ว
ไม่เห็นโผล่สักที ล่าสุดก็ไปหาเรื่อง
พี่หนุ่มกัญชัยและแจ๊สชวนชื่น
ตอนนั้นบุ๋มแจ้งความไว้ที่
สพปากเกร็ดพันตำรวจโทยศวินเอี่ยมพุ่ม

ซึ่งบุคคลนี้เป็นภัยสังคมเป็นบุคคลอันตราย
ประชาชนอย่าไปหลงเชื่อนะคะ
เราก็ถามคุณบุ๋มปนัดดาไปนะครับเธอก็เล่าให้ฟังนั่นแหละ
บอกก่อนหน้านี้ปีหกศูนย์เนี่ยเคยเชิญบังแจ๊กไปคุยในรายการ
สุดจัดปนัดดา แล้วเหมือนกับตอนหลังเขาก็ไม่พอใจ
หาว่ารายการไปตัดต่อข้อความแบบนั้นแบบนี้
แล้วกลายเป็นมาโพสต์ขู่ฆ่าสารพัด

คือที่ผ่านมาเนี่ยไม่ให้ซีนเขาเลยสังเกตไหม
ก็เลยโพสต์ให้เห็นว่ามันอยู่ที่สอนอไหนเอ่อสพไหน
สอบสวนกลางที่พี่หนุ่มบอกว่าหาไม่เจอหาคดีไม่เจอ

ใครก็ตามที่ไปต้อนเขาจนจนมุม

ทำไมอะขู่กันง่ายขนาดนี้เลยเหรอ

ส่วนของแจ๊ดแจ๊ดเองก็ควรที่จะทำแบบนี้มาตั้งนานแล้ว
เพราะว่าเขาเองก็ถูกเอาชื่อไปใช้นะคะในเฟซบุ๊ก
เพราะตั้งแต่ที่มันพูดพูดมามีอะไรจริงบ้าง

แน่จริงก็มาไทย ก็บอกเอาผิดอะไรจริงมาเลยเนี่ยอืม
อีนี่รอ พวกของพวงมาลัยต้อนรับสนามบินเลยจริง ค่ะ
คุณแพทย์นับประพาดาราพิธีกรสาวชื่อดังอีกท่านหนึ่งก็เคยถูก
บังแจ๊กขู่นะฮะค่ะเราถามคุณแพทย์ไปคุณแพทย์บอกว่าคือบังแจ๊กเนี่ย
ตอนนั้นเริ่มต้นจากเขาไม่พอใจคุณเบนเรสซิ่งก่อน
แล้วก็ลามมาถึงคุณแพทย์
ตอนนั้นไม่ได้แจ้งความเพราะว่ากำลังใกล้คลอดลูก
ส่วนตัวก็ไม่อยากให้ฆ่ากับคนแบบนี้ด้วย
ส่วนช่วงเวลานี้เท่าที่ติดตามเนี่ยก็เหมือนกับที่คุณบุ๋มปนัดดาบอก
คุณแพทย์บอกนะเห็นด้วยกับคุณบุ๋มปนัดดาก็คือ
มีเรื่องไหนบ้างที่บังแจ๊กพูดแล้วเป็นความจริง